ทีนี้ได้ฟังในมุมของนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนไปแล้ว

รวมถึงเป็นเรื่องในประเด็นของขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะ

อยากฟังอีกเพราะว่าคุณเสรีก็พูดมาบ่อยครั้งเหมือนกัน
คุณสาบรีพูดมาบ่อยครั้งเหมือนกัน
ขีดเส้นใต้เมืองไทยก็สัมภาษณ์คุณสารีมบ่อยครั้งเหมือนกัน
คราวนี้พอได้ยินจากทางโรงพยาบาลเอกชนเขาว่าอย่างนี้

ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะคะในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ประเทศนี้อะไรอะไรที่จะทำให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมมากขึ้นเนี่ย
ดูมันจะลำบากไปเสียหมดครับ
ดูจะมีปัญหาและดูจะยากไปเสียทุกเรื่อง
เรื่องที่คุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็งเกริ่นไปเมื่อสักครู่
ผมเท้าความอีกทีนะครับ
ว่าเรื่องนี้ ทำท่าว่าจะไปได้ดี

มีความพยายามจากคณะกรรมการกลาง
ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการกกร.
มติมาเมื่อไม่กี่วัน
มาจากหลายมุม นายกสมาคม โรงพยาบาลเอกชนคุณหมอพงษ์พัฒน์เนี่ย
อย่างที่ คุณสืบสกุลอ่านไปเมื่อสักครู่ท่านก็ออกมาแถลง
ออกมาชี้แจงหลายเรื่อง ในที่สุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ต้องเรียกประชุมนัดพิเศษ ร่วมกับสมาคมโรงพยาบาลเอกชนและ
หลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง คุณสนธิรัตน์บอกว่ายังไม่สามารถ
หาคำตอบที่ชัดเจนได้ว่า จะนำมติกกรคณะกรรมการชุด
นี้ ให้คอรมอเห็นชอบได้เมื่อไหร่ เห็นชอบได้เมื่อไหร่
ผู้ประกอบการโรงพยาบาลเอกชนตอนนี้ก็ชักแถวออกมาคัดค้าน

คุณสารีอ๋องสมหวังเนี่ยในฐานะเลขาธิการมูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภค
ก็ได้รับเชิญไปอยู่ในเวทีวงประชุมพิเศษวันนั้นด้วย ตอน
นี้คุณสาลีอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณสาลีครับ
อาจารย์สุภาพค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้คุณผู้ชมด้วยค่ะ ครับ ประเมินแล้วเนี่ยไปต่อ

ที่เป็นประโยชน์กับ ประชาชนแต่ว่า ถึงแม้เราจะได้ยินเสียง
รัฐมนตรีบอกว่า ยังยึดหลักการเหมือนเดิม คือ ประชาชนต้อง ครับ
ได้รับความเป็นธรรมผู้บริโภคต้องได้รับความเป็นธรรม
แต่ก็ต้องบอกว่า ไม่ง่ายเลยนะฮะเพราะว่าเหรียญอ่อนลงไปเยอะ
เพราะว่าทุนภาคโรงพยาบาลเอกชนนี่ใหญ่จริงค่ะคุณสุภาพค่ะ
อืมอืมครับ เขาเขาอ้างเหตุผลเนี่ย ที่คุณหมอบอกเมื่อกี้
เรื่องนี้มันมีความซับซ้อน โรคเดียวกันอาจจะใช้วิธีการรักษาไม่เหมือนกัน
เครื่องมือและบริการรวมถึงแพทย์ที่รักษาก็ต่างกัน
การใช้มาตรการแบบเหมารวมจึงไม่เป็นธรรมกับโรงพยาบาลเอกชน
นี่ข้ออ้าง ฟังได้ไหม คือ เอ่อจริงๆก็ต้องบอกว่าฟังไม่ขึ้นนะ
เพราะว่าเราก็มีโรงพยาบาลรัฐบาล ที่ก้าวหน้า ที่เครื่องมือทันสมัยกว่าโรงพยาบาลเอกชน
แล้วสิ่งที่ฉันคิดว่าสำคัญก็คือว่า เวลาพูดแบบนี้เนี่ย
เราเองก็ไม่ได้อยากให้โรงพยาบาลเอกชนถอยหลังรักษาไม่มีคุณภาพ ถูก
แต่ว่าเราก็พบว่าเวลาค่ารักษาพยาบาลมันแพงมากขึ้นเนี่ย บางทีมันก็เกิดการรักษาที่ไม่สมเหตุผลอย่างเช่นเลี้ยง ฮะ
มีดบาดนิดเดียวเนี่ยหนึ่งเซนเนี่ย คือจริงห้ามเลือดให้หยุดก็พอละ
แต่กลายเป็นว่าคนไข้ถูกเอาไปเข้าห้องผ่าตัด
แล้วก็คิดค่ารักษาพยาบาลถึง หกหมื่นแปด ร้อยบาท หกหมื่น

ใช่ค่ะก็ต้องไปผ่าตัดเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็จะตามมา
เพราะว่าโรงพยาบาลเอกชนพูดชัดนะฮะวันนั้นที่ไปพบรัฐมนตรีเนี่ย
ก็บอกว่าเขาเป็นธุรกิจสุข
ภาพ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นธุรกิจสุขภาพเนี่ยมันก็ต้องทำยอดฮ่าฮ่า
ต้องมีเรียกว่ามี การทำการตลาด
เพราะฉะนั้นทุกคนที่อยู่ในโรงพยาบาลก็เป็นคนที่ต้องทำตามเป้าหมายทางการตลาดหมด
เรียนยกตัวอย่างคุณหมอก็แล้วกันนะฮะ
ถ้าคุณหมอที่ดีไม่พอใจเนี่ย
หรือคุณหมอที่ไม่ได้ทำยอดเนี่ยก็ถูกเรียกไปคุย
ว่าเดือนนี้คุณหมอไม่ได้ทำยอดเลยนะ
คุณหมอจะว่ายังไงถ้าคุณหมอไม่เห็นด้วย
คุณหมอก็ลาออกเพราะคุณหมอลาออกเนี่ยขณะนี้เครือข่ายโรงพยาบาลเอกชนมันเหนียวแน่นมาก

คุณหมอก็แทบจะไม่มีงานทำในโรงพยาบาลเอกชนนะฮะ
เพราะฉะนั้นเรียนคิดว่า โรงพยาบาลเอกชนเป็นเครือข่ายกันเหนียวแน่นมากขึ้น
เป็นสมาคมแล้วก็ขณะนี้โรงพยาบาลเอกชนเองก็ซื้อบริษัทยา
เพราะฉะนั้นมันถ้ากระทรวงพาณิชย์ไม่กำกับอะไรเลยเนี่ย
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็จะผูกขาดค่ะ
แล้วก็เรียนคิดว่าจริงเราไม่ได้เรียกร้องให้กำกับ
จนกระทั่งคุณไม่มีคุณภาพ
เราเรียกร้องให้คุณคิดราคาที่เป็นธรรม
อย่างเช่นเรียนยกตัวอย่างนะฮะว่า เรายังกำกับค่าน้ำมัน
ทั้งน้ำมันพืชน้ำมันที่ใช้กับรถยนต์ ผ้าอนามัย นะฮะ ฮะฮะ ฮะ
ก็ไม่เห็นธุรกิจเหล่านี้จะเจ๊งเลยนะฮะ
เขาก็ยังให้บริการได้ดี
มันมีอิทธิพล มากกว่าคนอื่นใช่ไหมที่เราจะกำกับอะไรไม่ได้เลย
คือเรียนคิดว่าประเด็นเราเนี่ยต้องการทำให้ราคาเป็นธรรมคุณสุภาพขณะนี้เนี่ย บัตรทองเนี่ยจ่ายต่อโรคอยู่
ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาท และปีนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น แปดพันเจ็ดร้อย บาท ขณะที่ประกันสังคมเนี่ยจ่ายอยู่ หมื่นสองพัน ถ้า ราชการเนี่ยคุณ ครับ ฮะ
ษาเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นแต่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยคุณกำหนดมาเลยก็ได้นะ
ว่าคุณจะคิดหมื่นห้าพันบาท ต่อโรค
เพราะฉะนั้นเราอยากเห็นเพดานแบบนี้ไม่ใช่ขณะนี้สถานการณ์ก็คือว่า
คุณคิดยังไงก็ได้แล้วที่กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าขณะนี้
เขามีแนวทางให้โรงพยาบาลเอกชนคิดเนี่ยไม่ได้กำกับค่ารักษานะฮะ
เพียงแต่เขาบอกคุณสุภาพว่าถ้าคุณสุภาพไปนอนโรงพยาบาล
แล้วต้องให้น้ำเกลือเนี่ยอย่าคิดแยกระหว่างน้ำเกลือกับสายน้ำเกลือกับเข็ม
ให้คิดรวมกัน แต่โรงพยาบาลยังคิดเท่าไหร่ก็ได้ คิดแยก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

แพงหรือไม่แพง นอกจากมันก็จะเหมือนว่าเฮ้ยคุณคิดไปเองว่าแพงซึ่งเรียนคิดว่ามันไม่ใช่ อย่างที่เรียนยกตัวอย่างเนี่ยหรือขณะนี้ตัวเลขเนี่ยจริงๆก็มีที่ นายแพทย์ไพบูลย์นะฮะอาจารย์ไพบูลย์ สุริยวงศ์ไพศาลของคณะแพทย์รามาเนี่ยพบว่าค่ายาโรงพยาบาล เอกชนกับโรงพยาบาอืมครับฮะฮะ ลรัฐเนี่ยต่างกันถึงสี่ร้อยถึงหกร้อยเท่านี่ไม่ได้ไม่ได้มั่วเลยเขาทำ จาก บัญชีรายการยาหรือ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเออ เออเออฮะปัญปัญหา เนี่ย
ข้อมูลพวกนี้เวลาไปนั่งแฉกันในที่ประชุม
รัฐมนตรีที่นั่งหัวโต๊ะเนี่ยมีท่าทียังไง
เขาก็บอกว่านี่เป็นเรื่องที่เขาต้องทำให้ผู้บริโภคได้รับความเป็นธรรม
แต่ดูเหมือน ว่าฟังดูแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะทำเมื่อไหร่เท่านั้นนะฮะ อืม
สิ่งที่เรียนคิดว่าภาคประกันภัยก็พูดชัดนะฮะ
คือแน่นอนถ้าโรงพยาบาลเอกชนเราไม่กำกับเนี่ยธุรกิจที่จะเดือดร้อนแน่นอน
ก็คือธุรกิจประกันภัยเพราะเบี้ยมันแพง
แล้ว เขาก็พูดชัดเลยว่าเด็กต่ำกว่าอายุสิบขวบขณะเนี้ย ฮะ
ไม่มีแพ็คเกจประกันเพราะว่ามันแพงมากจนไม่มีใครทำให้

คือสรุป จุดยืนของคุณสาลีของของมูลนิธิกับประชาชน

เราไม่ต้องการเห็นโรงพยาบาลเอกชนพัฒนาไม่ได้
ไม่ใช่ว่าไปควบคุมราคาจนพัฒนาไม่ได้
ซื้อเครื่องมือใหม่ไม่ได้จ้างหมอดีไม่ได้
แต่เราต้องการไม่ให้แพงเกินเหตุ

ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะแพง
เราต้องการ สายกลางสายกลาง ไม่รู้ว่า
ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ความหวังของเราตอนนี้ก็
รอคณะรัฐมนตรีอนุมัติลงมา
แต่สำคัญว่ากกรเนี่ย
จะเอามตินี้เสนอคอรมอเมื่อไหร่ถูกไหมครับ

อาจจะถูกดองไปอย่างนี้แล้วก็หายไปเลย
ก็เมื่อไหร่ที่มีมติกรกร
คิดว่านี่เป็นเรื่องที่กระทรวงพาณิชย์ต้องปฏิบัติตาม
ครับ แต่ว่ารัฐมนตรีจะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม.
เพื่อเห็นชอบเนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่
คือถ้ารัฐมนตรีไม่ปฏิบัติตามมติก
เรียนคิดว่ารัฐมนตรีก็ต้องรับผิดชอบ
ซึ่ง ตอนนั้นอาจจะง่ายที่รัฐมนตรีต้องรับผิดชอบคนเดียวครับ
เพราะว่าถือว่าต้องทำหน้าที่ในส่วนนี้
ครับเอาละครับก็ก็ชัดเจนนะครับคุณสาลีครับ
ขอบพระคุณนะฮะต้องต้องสู้กันต่อนะฮะ
ยินดีค่ะดิฉันคิดว่าเราไม่ได้ต้องการให้โรงพยาบาลเอกชนเจ๊ง
เหมือนที่คุณสุภาพบอกนะครับ
เราต้องการให้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยคิดราคาที่เป็นธรรมกับทุกคนทุกฝ่ายครับครับ
ครับขอบคุณนะคุณสาลีครับขอบคุณครับ
คุณ ครับเราต้องการต้องเดินสายกลางครับ
เราไม่ต้องการให้ ถูกจนกระทั่งว่าโรงพยาบาลเอกชนเขาอยู่ไม่ได้
ซื้อเครื่องมือใหม่ไม่ได้พัฒนาวงการแพทย์ไม่ได้
แต่ในขณะเดียวกันมันไม่แพงซะจนกระทั่งมีความรู้สึกว่าไม่เป็นธรรม
หาจุดบรรจบศูนย์กลางให้ได้เรื่องนี้ก็พออยู่กันได้ครับ

ก็รอจุดบรรจบนะอาจารย์อาจารย์ยังตามต่อเรื่องนี้เกาะติดอย่างเหนียวแน่นฮะ
เพราะว่ามันต้องหาจุดพอดีให้ได้ ถ้าถ้าไม่พอดี มันก็อยู่กันไม่ได้
อาจารย์เป็นห่วงไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้รัฐมนตรีสาธารณสุขก็บอกว่า
ก็ต้องรอฟังทางด้านโรงพยาบาลเอกชนเขาว่ายังไงแล้วมันต้องเป็นเหมือนเป็นความสมัครใจกัน
ถ้าฟังโรงพยาบาลเอกชนมากกว่าฟังประชาชนประเทศนี้อยู่ลำบากครับคุณ บุ๊คครับ ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
เรื่องนี้ขีดกันเส้นหนาเลยติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ